กระสุนเนี่ยยังฝังอยู่เกือบทะลุก้นเนี่ย รอผ่าตัดอยู่เลยอะ ใช่ ค่ะ

ฉีกหนีไปนะครับ ปืนนี่ฮะที่พกอยู่นะครับ
แต่ยิงไปแล้วนัดหนึ่งนะครับพอแยกย้ายจากกัน
ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ

วันนี้ตำรวจก็ต้องตามกันต่อแล้วครับ

ชัดเจนจริงนะฮะผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจนะครับ

การสพเมืองนครสวรรค์บอกว่า
ผู้ชายที่ไปยิงใส่พ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้งเนี่ยนะครับ
โมงเช้าเมื่อวานนี้เป็นตำรวจจริงนะครับ
ชื่อว่าพันตำรวจโทปกรณ์นะฮะ
ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคหกนะฮะ
หลังจากก่อเหตุก็หลบหนีไปนะครับ
ตอนนี้ติดต่อตัวได้แล้วนะครับ
โดยได้ออกหมายเรียกไปแล้วให้มาพบพนักงานสอบสวนนะครับ

บอกว่าตัวเองก็บาดเจ็บเหมือนกันจากการถูกต่อย

บอกว่าตัวเองกำลังอยู่ในระหว่างการรักษาตัว
ขอเลื่อนการมาพบ
จะหนีไม่ไม่มาเนี่ยจะออกหมายเรียกอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่มาอีกก็ต้องออกหมายจับนะครับ